พื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ หนุ่มออฟฟิศใช้พื้นที่ข้างบ้านเลี้ยงไส้
ให้อารมณ์ดีเพื่อขายปุ๋ยมูลไส้เดือน
กลายเป็นปุ๋ยยอดนิยมของคนรักต้นไม้
ทั้งเจ้าของสวนผลไม้และไม้ดอกไม้ประดับ
สร้างรายได้เสริมงามทุกสัปดาห์
เกษตรกรหนุ่มคนนี้เขาทำได้อย่างไร
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ออก้าฟาร์มมูลไส้เดือนอารมณ์ดี
อยู่ที่บ้านแดงน้อยถนนมะลิวันตะบนบ้านทุ่มอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นเจ้าของฟาร์มคือ
น้องพงวสันจาริชานนท์อายุ สามสิบสอง ปี
เลี้ยงเนี่ยเพราะความชอบและมีโอกาสศึกษาหาข้อมูล
น้องพงวสันเลือกอาชีพเสริมที่เน้นการลงทุนน้อย
แต่ได้ผลเกินคาดครับ
ผมอยากรู้ว่าทำไมต้องมูลไส้เดือนอารมณ์ดีด้วยล่ะครับ

ก็คือน้องเขาจะกินพวกเศษผักเศษผลไม้อย่างนี้ครับ

จะไม่กินแค่มูลวัวอย่างเดียว
ฟาร์มแห่งนี้ได้ใช้พื้นที่ด้านข้างบ้าน
ทำการเลี้ยงไส้เดือนไว้ประมาณยี่สิบกระบะนะครับ
ด้วยการดัดแปลงวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือน
มาจัดทำเป็นฟาร์มเลี้ยงไส้เดือน
โดยมีคนในครอบครัวที่ว่างเว้นจากงานประจำ

ปุ๋ยไส้เดือนอารมณ์ดีเนี่ยเลี้ยงยากไหมครับ

ก็แค่เรามีอุปกรณ์แล้วก็มีมูลวัว

กระมังหนึ่งเนี่ยจะเป็นมูลวัวล้วนๆเลยครับเจ็ดวัน
เขาก็จะขึ้นมาถ่ายมูลข้างบน
เลี้ยงไส้เดือนเพียงเจ็ดวันก็ได้ปุ๋ยพร้อมจำหน่ายแล้วครับ

นำมาเจาะรูเพื่อให้มีการระบายอากาศ
ส่วนมูลวัวแห้งก็แช่ประมาณ สามถึงห้า วัน
ให้มันคลายก๊าซแล้วตากให้เสด็จน้ำ
นำไปใส่กระมังพร้อมหาพันไส้เดือนใส่ลงไป
ปุ๋ยมูลไส้เดือนอารมณ์ดีของทางฟาร์มนั้น
นอกจากมูลวัวยังเสริมด้วยผักสดและย่า
เพื่อให้เกิดการระบายอากาศ
และสูตรเด็ดที่สำคัญก็คือ
การให้ผลไม้อย่างแตงโมหรือแตงไทย
ทั้งหมดเนี่ยหั่นเป็นชิ้น
วางไว้ในกระมังสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ทั้งหมดนี่เป็นของโปรดของไส้เดือนเลยนะครับ

ก็พร้อมขายให้เกษตรกรแล้วครับ
ขายได้ทุกสัปดาห์เลยนะที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้ว